ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้อุ้ยใครเห็นก็ต้องกลัวเพราะตัวมันใหญ่มาก
แล้วเชอ เบอร์เธอเลย หัวใจละเมอเธอไม่เมียงมองมาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้ร้อง
ตัวอันนี้แค่ หัว แล้วขอดูตัวหน่อยสิจ๊ะ ว้าย นี่ มาจากหัวก่อน ว้า เอาจริงๆนะย้อนไปดูแค่หัวดีกว่า ขนลุกอะ ย เอาจริงๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาวลายดิชัดมาก
โอ้โหถามหน่อยงูเหลือมจริงเหรอผมนึกว่าอนาคอนด้า
ลำตัวมันพอกับท่อนไม้อะครับ ครับ
คำถามเกิดขึ้นว่าความยาวมันเอาจริงสักเท่าไหร่ ประมาณหกเมตร
ยาวหกเมตรคุณคิดดูแล้วกันต้องเอารถกี่คันมาต่อ

กินคนได้สามคนนะเอาจะพูดจะเทียบนะ
ความสูงตึกสามชั้นได้ไหม
เอาแบบนั้นน่ะโอ้โห ว้า
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเจ้างูตัวนี้มันเลื้อยมาจากป่าแหละ
เพราะดูแล้วไม่น่าจะอยู่ในเมืองได้หรอกตัวใหญ่ขนาดนี้

ไม่รู้กินไปกี่ตัว โอ้โหใหญ่จริง

เขาก็ไปแจ้งให้กับทีมกู้ภัยมาจับนะ
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้ว

ที่เอามาให้ดูได้ขนลุกขนพองกัน

คุณน่ะทำสับสนนะเนี่ยเดี๋ยวไปเสิร์ชผิด